ต้องการเรียกร้องคือให้ก็มา

แลเขา ก็เป็น

ได้

การว่า ย้าย

ช่วยว่าให้คนทำมันรับผิดชอบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยเนี่ยแขกอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
บอกแบบนี้เลยแล้วก็ รู้สึกยากลำบาก
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สามีซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว
เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้แล้วนะคะ
ยังไม่รวมถึงพฤติกรรมอารมณ์ต่างที่เปลี่ยนไปด้วย
ทีนี้พอไม่สามารถทำมาหากินได้เหมือนเดิมแล้ว
ก็รับบทหนักเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ภรรยานะคะ
ตัวคุณประภัยซึ่งก็ออกมาร้องสื่อนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคม
เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะเพราะว่าสามีเนี่ยไปทำงาน
แล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนนะคะแล้วก็เกิดทำร้ายร่างกายกันขึ้น
สามีเธอก็เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าถูกตีเข้าที่หัวนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความแต่ทีนี้ที่ออกมาร้องสื่อเพราะว่า
รู้สึกว่าคดีไม่คืบหน้าเลยยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใด
จากผู้ก่อเหตุนะคะแล้วก็คดีเองเนี่ยก็
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นคดีแล้วหรือยังด้วยซ้ำไปนะคะ
เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยตรวจสอบกับทางโรงพักพื้นที่เดี๋ยวเราจะได้คุยด้วยนะคะ
ก็ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่แล้วจะให้เป็นการคุยกันระหว่าง
ผู้เสียหายกับผู้ที่ก่อเหตุนะคะซึ่งก็ยังคุยกันไม่ได้
ผู้ก่อเหตุก็ไม่มีไม่มีสตุ้งสตางค์อะไรมาให้
ในขณะที่ทางครอบครัวก็ กู้หนี้ยืมสินแล้วก็ยังต้องรักษาสามีอยู่นะคะ
บางครั้งก็ไม่ได้พาไปตามที่หมอนัดนะคะไม่มีเงินพูดตรงนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันโดยที่ในรายการเราจะคุยโดยทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ
นี่เริ่มตั้งแต่ตกลงแล้วนี่ที่ไปหาตำรวจนี่เรียกแจ้งความแล้วหรือยัง
เพราะว่าเราเคยเตือนกันแบบนี้อยู่หลายต่อหลายครั้งนะคะว่าไปเนี่ย
เขาแค่ลงบันทึกประจำวันเขียนเอาไว้ให้แล้วเราก็เอาใบนั้นกลับมา
แล้วเวลาไปทวงมันก็ยังไม่เป็นคดีแล้วก็ภูมิกับสพก็อาจจะยังไม่รู้ไหมว่าอันนี้เป็นคดี
เพราะมันไม่มีเลขคดีไม่ทราบเดี๋ยวค่อยตรวจสอบกันในรายการ

แบบนี้เรื่อยเตือนกันเรื่อยเลยนะคะ
ซึ่งจริงคดีนี้นะคะคุณผู้ชมความยากลำบากอยู่ที่ครอบครัวค่ะ
เพราะว่าสามีเป็นคนหาเลี้ยงอีกคนนึง
คือทางภรรยาเขาทำงานด้วยนะคะแต่พอสามีเป็นแบบนี้
ต้องดูแลสามีแล้วตัวเองก็หาเลี้ยงครอบครัว
แล้วคดีไม่คืบแล้วไม่รู้จะเอาเงินจากใคร
คนที่ต้องรับผิดชอบก็ยังคุยกันได้ไม่จบนะคะ
เราคุยกันสายแรกเลยกับคุณประภัยร่าเหมนะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณประภัยทางรายการขอแสดงความเสียใจด้วย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ตามข้อมูลที่เป็นอยู่ในข่าวก่อนนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบ พฤษภาคม หก
ก็คือปีนี้แหละนะคะเดือนที่แล้วนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นตอนเหตุการณ์เกิดขึ้น
เกิดที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา

แต่บ้านคุณประภัยกับคุณสมพงศ์เนี่ย
ที่เป็นผู้ถูกตีหัวมาเนี่ยนะคะ

เอาอย่างนี้เบื้องต้นถามถึงตัวคุณสมพงศ์ก่อน
คุณสมพงศ์ตอนนี้อาการล่าสุดเนี่ย
วันนี้ตอนนี้ที่เราคุยกันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการของพี่สมพงศ์ใช่ไหมคะ

ค่ะตอนนี้แกก็อาการคือเดินไม่สะดวก
แล้วก็มือด้านด้านขวาของแกจะทำอะไรไม่ได้

แต่ก็แกพยายามอยากจะช่วยเหลือตัวเอง
คืออย่าให้แกมาลำบากกับเรา

แกก็อาการของแกก็จะลึมสลือแบบว่าปวดหัวอยู่บ่อย
แล้วก็แล้วก็ตามอะไร

ลาคุยกันรู้เรื่องทุกอย่าง แกก็รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วก็รู้หน้ารู้ตาอะไรแบบนี้แกก็จำได้
แต่ว่าเวลาแกอยู่

จากเดิมเคยเป็นนะคะตอนนี้แกจะเปลี่ยนไปมากเลย
เปลี่ยนจากคนอารมณ์ดีกลายเป็นคนอารมณ์ร้าย
บางทีก็อารมณ์ร้ายจะกลายเป็นดีอะค่ะ
แกจะเปลี่ยนไปมากเลยแล้วก็พูดก็ไม่ชัด
เอาทีละอย่างก่อนนะคะแผลเนี่ยตอนเนี้ยแผลที่หัวเนี่ย
ถือว่าหายหายหายหมดแล้วใช่ไหมคะ
แผลปลายนอกหายค่ะแผลปลายนอกหาย
แต่แกก็บ่นว่าปวดปวดหัวต้องให้กินยาปาราทุกคืนค่ะ
แล้วที่บอกว่าข้างนอกหายเนี่ยคือแผลมันสนิทแล้วใช่ไหมคะคุณประภัย

แล้วหมอหมอบอกว่ายังไงบ้างคะข้างในยังต้องไปตรวจ

วันที่สิบสี่ไม่ได้ไปค่ะเพราะบอกตรงตรงค่ะ
เพราะว่า ตังค์ก็ไม่มีแล้วเข้าไปหาหมอหมอบอกว่าหมอสงขลาที่โน่นบอกว่าต้องจ่ายตังค์สดอะค่ะ
ใช้บัตรอะไรไม่ได้เลยอ่าแล้วก็ไม่มีตังค์จะไป
พอดีแกก็อาการของแกก็คือ พอเราเข้าไปใกล้แกนี่
แกจะบอกว่าไม่ไปไม่ไปตำแบบเหมือนว่าแกไม่ใช่ตัวแกค่ะ
ข้างในนะคะคือครั้งล่าสุดที่หาหมอนี่คือตั้งแต่ตอนไหนคะคุณประภัย
หรือว่าตั้งแต่ตอนตอนที่อยู่โรงพยาบาลเลย

แปลว่าคือเข้าอยู่ในโรงพยาบาลพอออกมาไม่ได้กลับไปหาหมออีกเลยเหรอคะ

โทษเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ
แกไม่ไปอะค่ะแกจะเป็นคนละคนนะคะแกบอกว่าแกไม่ไปแกไม่ไปแกเจ็บแกไม่ไปว่ะ
แบบว่าแกคล้ายแบบว่าเป็นคนที่กลัวที่นั่นไปเลยอะค่ะ
คือคุณสมพงศ์เองเนี่ยก็ไม่อยากกลับไปหาหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแกกลัวแกบอกว่าแกกลัวกลัวที่นั่นมากเลยเพราะว่าแกบอกว่าแกกลัวแกไม่ไป
จะให้แกขึ้นรถแกก็ไม่ไปแกก็ทุบกระจกรถของน้องน้องเขยอะค่ะ
คือตัวคุณสมพงษ์เองก็ไม่ไปด้วยนะคะแล้วก็แสดงว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้กลับไปหาหมออีกเลยใช่ไหมคะ

ค่ะโทษนะคะนอกเหนือจากคุณสมพงษ์ไม่ไปโทษนะคะคือว่าไม่ไม่มีสตางค์ไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะไม่มีสตังค์ด้วยค่ะเพราะหมอบอกว่าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยเวลาไปพบหมอแต่ละครั้ง
แล้วก็ต้องหลายสิ่งหลายอย่างเพราะตัวพี่เองก็ไม่ได้ทำงานนะคะ
หยุดอ่านมาโรงเรียนปิดเติมมาสามเดือนแล้วก็มาหยุดเดือนที่แกถูกทำร้ายค่ะ
ก็อยู่ประมาณอยู่ที่ โรงพยาบาลสงขลาเกาะยอค่ะประมาณ สิบเก้าวันนะคะ สิบเก้า
วันที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ คุณ ใช่ค่ะ
คุณประภัยคะเอาตอนนี้ก่อนนะคือตัวคุณสมพงศ์เนี่ยนะคะ
คือจำจำภรรยาจำลูกได้จำได้ใช่ไหมคะ จำได้ค่ะจำได้ค่ะ
แล้วจำเรื่องที่เกิดกับคุณสมพงศ์เรื่องที่เกิดกับตัวเองได้ไหมคะ
ถามแกแล้วแกบอกว่าแกจำได้แต่ว่าแต่ว่าแกจำได้แบบสลึมสลือค่ะ
เหมือนพูดเมื่อกี้แกก็ลืมแกก็ลืมแล้วแกลืมหน้าไปหลังเลยไปเลยอะค่ะ
แบบว่าจำเรื่องราวก่อนได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรแบบนี้ค่ะจำจำคน
จำคนรู้จักได้ทั้งหมดไหมคะเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านญาติพี่น้องจำได้หมดไหม
พี่น้องแกจำได้ค่ะแต่แกไม่รู้ว่าชื่ออะไรมั้งแกจำแบบนั้นเลย
พอเห็นหน้าแกบอกเออเออเออเจ้าว่าอยู่แบบนั้นแหละ อืมแล้ว
แล้วพูดได้เหมือนเดิมไหมคะพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้เหมือนเดิมไหมคะ
ไม่ค่อยพูดเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะคำพูดของแกจะเพี้ยนไปคือจากที่บอกว่าอ่า
ขอเหมือนขอยาสูบแกบอกว่าขอยาดูบอะไรแบบนี้ค่ะคำพูดของแก
คือรอลิงจะกลายเป็นรอเรือหรือว่าดอเด็กจะกลายเป็นต่อเต่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือที่ที่คำพูดไม่เหมือนเดิมเนี่ยคาดว่ามามาจากกระทบกระเทือนที่สมอง
หรือมาจากเรื่องของระบบการพูดคะ กระเทือนจากสมองอะค่ะ อ่า
ทีนี้คือที่ฉันถามอาการตอนนี้ก่อนเนี่ยเท่ากับว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา
อยู่โรงพยาบาลสิบเก้าวันออกมาแล้วยังไม่ได้กลับไปหา
คือตัวคุณสมพงศ์ก็ไม่กลับด้วยไม่เอาด้วยแล้วก็ แกกลัวค่ะ
ถ้าต้องกลับไปก็ขอขออภัยนะคะก็ไม่มีสตางค์กลับไปเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ ทีนี้เอาก่อนออกจากโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
หมอบอกว่าคุณสมพงศ์เนี่ยเป็นขนาดไหนคะ
หมอบอกว่าอยู่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมอบอกว่าเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าอาการแกหนักมากเอาไว้รอดตายก่อน
หมอบอกว่าอย่างนั้นหมอที่ผ่าตัดแกนะคะ

แกบอกว่าอาการไม่ต้องตามแต่ขอให้รอดตายก่อน
ตอนที่โดนตีมาเดี๋ยวฉันย้อนกลับไปเหตุการณ์วันที่สิบพฤษภาคมเลยนะคะ
ตอนที่โดนตีเนี่ยเข้าเข้าเดี๋ยวนะ เขาถูกตีกี่ครั้งคะคุณสมพงษ์เนี่ย
อืมที่เท่าแก่บอกมาเท่าแก่โตมาแล้วก็บอกว่าถูกตีครั้งเดียว
เท่าแก่บอกอย่างนั้นว่าแกถูกตีครั้งเดียวค่ะ
แล้วก็เลือดออกทางจมูกทางปากทางหู
แล้วก็มีอาการชักกระตุกด้วยที่เท่าแก่ของพี่สมพงศ์บอกมา
เจ้านายอะเนาะนายจ้างอะนะคะ
ถูกตีครั้งเดียวคนที่ตีใช้อะไรตีคะ
อืมเท่าแก่บอกว่าใช้ไม้ตีแต่เท่าเท่าแก่บอกว่าใช้ไม้ตีอะค่ะ
บอกไหมว่าไม้มันเป็นท่อนใหญ่หรือเป็นเหลี่ยมเป็นแค่กิ่งไม้หรืออะไรคะบอกบอกไหมคะ
ถามไปแล้วแกบอกว่าแกไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่แกบอกว่าคนที่เห็นตอนที่ว่าแกถูกตีแล้วอะค่ะ
คนที่นอกเหนือจากเท่าแก่แล้วมีใครอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่คุณสมพงศ์ถูกตีถูกตีศีรษะไหมคะ
ก็คนอ่านก็นั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะ
แล้วมีใครบอกไหมคะคุณประภัยว่าแกโดนท่อนไม้แบบลักษณะไหนคะ
ไม่มีใครบอกค่ะสอบถามไปแล้วไม่มีใครบอก
เขาบอกว่าแกถูกตีด้วยไม้
แล้วก็พอพี่ถามไปว่าถูกตีกี่ครั้งแกบอกว่าครั้งเดียว
ครั้งเดียว ตอนที่ถูกตีเนี่ยถูกเข้าที่ด้านหลังด้านหลังใบหูด้านซ้ายใช่ไหมคะ

แล้วแผลเนี่ยมันมันกินพื้นที่มากแค่ไหนคุณประภัยคือตอนที่เกิดเหตุแล้วพอไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
หมอทำอะไรบ้างหรือหมอบอกว่าโดนอะไรบ้างคะ
หมอบอกว่า ถามพี่ว่า แกไป โดนไหมหรือว่าเหล็กหรือว่าอะไรตีมาทำไม ตีอย่างรุนแรง คนตีใจร้ายมาก
หมอพูดอย่างนั้นว่าตีตีแล้วแบบกระโหลกแตกกระโหลกร้าวกระโหลกแตกคือเป็นผงเลยอะค่ะ
หมอต้องกวาดกระโหลกออกหมอบอกว่าถ้าญาติเห็น ญาติจะทนได้ไหม เห็นแบบนี้หมอบอกหนู อย่างนั้นเลยจ้ะอืม
แล้วก็ แกบอกว่าต้องเอากระโหลกที่แตกกระโหลกที่เป็นผงออกมาแล้วก็ แกว่าน่าสงสาร

น้อยต้องใช้ไม้ขนาดใหญ่ตีอะค่ะไม่ใช่ไม้อันเล็ก
แล้วตอนนี้นะคะในใน ในหัวของคุณสมพงษ์เนี่ยเป็นเป็นแผ่นเหล็กหรือว่าเป็นยังไงคะหมอหมอทำยังไงให้คะ อ่าตอนที่อ่านั้น
ตอนที่ ถามหมอบอกว่า อวัยวะเทียม
จ้า จ้ะแต่ว่าแกไม่ได้บอกว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นอะไร ไม่เป็นไร
แต่คือก็ต้องต้องใส่ของของเทียม

แล้วตอนนี้ที่ใส่ของเทียมนั้นก็ ที่ด้าน เป็น ที่ใส่ของเทียมนั้นคือจะยุบลง
จะยุบลงแล้วก็จะรอยเห็นว่าเออรอยจะมีรอยยุบอยู่
แล้วแล้วคุณสมพงศ์ยังบ่นเจ็บตรงแผลข้างในอยู่บ้างไหมคะ
บ่นทุกวันค่ะว่าเจ็บแล้วก็ให้ทานยาแก้ปวด
แล้วเวลาโทษนะคะคือเคยลองลองกดตรงแผลไหมว่ามันมันยุบมือเข้าไปไหมคะ อ่า
แล้วก็จะนิ่มมากเลยค่ะ
โอ้แต่อย่าไปกดแรงเนาะอะทีนี้ จ๋า อ่าอ่าลอง ลองขยับดูอะเนาะอ่า ไม่กดแบบ เบาๆอะค่ะค่ะ เพราะว่าแกบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้
มาจับดูแกบอกว่ามันเจ็บเจ็บตรงนี้เจ็บบริเวณนี้แกบอกอย่าง
ซึ่งตอนออกจากโรงพยาบาลหมอให้ยาอะไรมาไหมคะ

ฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแบบถ่าย
แบบว่าแกไม่ถ่ายก็เลยให้ยาถ่ายมา

เย็บไปกี่เข็มคะภายนอกเนี่ยเย็บไปกี่เข็มคะตอนปิดแผลประมาณห้าสิบกว่าเข็ม อืม อืม เออเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักกันช่วงแรกนะคะดิฉันย้อนกลับไปอันนี้ต้องให้ทนายเจมส์ช่วยช่วยซักด้วยนะ
ถ้าดิฉันไม่รอบครอบซักได้นะคะคุณประภัยคะตกลงเหตุ
มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมถึงโดนตีหัวมาคะ
คุณประภัยได้ยินนะ อ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดอะไร อะไรคะ
ขึ้นคะวันที่สิบพฤษภาคมนะคะ อ๋อฟังที่เต้าแก่เล่ามา
ค่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่ว่า
เต้าแก่เล่ามาบอกว่าเรื่องตังค์เจ็ดสิบบาทเนี่ยค่ะ
แล้วก็เรื่องตังค์เจ็ดสิบบาทอ่าอดุลโรธคนที่
หัวอ่าแกแกมาเอาตังค์จากสมพงศ์เจ็ดสิบบาทอืมซึ่ง
เท่าแก่บอกว่าซื้อเหนียวไข่กวักซื้อเหนียวไข่แต่
ก็ปอกวัดซื้อแล้วก็นายอรุณรวดเนี้ยไม่ได้ตังค์เหนียว
ใครแล้วก็ตังทนก็ไม่ได้กลับอ่าสมปงก็เลยถาม
ว่าทำไมตังค์ทอนไม่ได้ตังค์ทอนสามสิบบาททำไมไม่
ตอน แล้วก็ อรุณโรจน์เนี่ย แกก็ไม่พูดอะไร
พอแกไม่พูดอะไรแล้วก็แกก็บอกว่าแกไม่ทน
สงสัยบอกว่าไม่ตอนนี้แหละประมาณนี้แหละอืมแล้วก็ด่า
กันด่ากันสองสามคำอะค่ะ ทะเลาะกันสองสามคำ
แล้วก็แยกย้ายไปกินข้าว ค่ะ ด่ากันตามภาษาผู้ชายอะค่ะ อ่า
แล้วก็แยกย้ายกันไปกินข้าวแล้วก็สมพงศ์เนี่ย
ก็ไปตักข้าวไปตักข้าวแล้วก็นั่งลงจะกินข้าว
คำแรก อืมก็พอเข้าจะเข้าปากอ่า แล้วก็ นายอดุลอดุล
โรธเนี่ยค่ะมาจากด้านหลังก็มาตีเลยอะค่ะเอ่อตอนนั้น
มีคนอยู่เยอะไหมคะ อืมตอนนั้นเขาฟักกันเห็นอืม
เท่าแก่ว่าเขากำลังพักเที่ยงแล้วก็มันจะอยู่กัน
เป็นกลุ่มกลุ่มอะค่ะ ประมาณสามสิบคนนะคะ ตรงตรงตรงที่
แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างพี่ก็ไม่ทราบ ค่ะ อ่าไม่เป็นไร
แต่ว่าตักกันหมดเลยอะค่ะ อืมตรงนั้นเป็นเป็นเป็นไซส์งาน
ก่อสร้างใช่ไหมคะไม่ใช่สายงานก่อสร้างคือทำ
ถนนนะคะ อ่าสร้างถนนกันอยู่ใช่ไหมคะคุณสมพงษ์ทำ
ที่อะไรที่ที่ที่สายงานคะกับรถสิบล้อค่ะอ่า
แล้วคนที่ชื่ออรุณโรธที่อยู่ในข่าวเหมือนกันเนี่ยที่
เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรคะ อ๋ออันนี้
พี่ก็ไม่ได้ทราบอะค่ะก็ไม่ทราบแต่ก็เป็นลูกน้องอ่า
ของเท่าแก่อีกคนนึงอะค่ะ เขา เขา เขาอยู่เขาทำมา
รวมกันอยู่ตรงนั้นนะคะค่ะเขารู้จักกันนานยังคะสอง
คนนี้ ก็พี่สมพงศ์ก็ไปตามานอยู่ประมาณเกือบสามปี
แล้วค่ะตรงนั้นก็น่าจะรู้จักกันประมาณเป็นปีปีอะ
ค่ะ คุณคุณประภัยเคยได้ยินคุณสมพงษ์พูดถึงคน
ที่ชื่ออรุณโลศให้ฟังไหมว่าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิท
การทำงานด้วยกันหรือหรือพูดอย่างอื่นก็แล้วแต่ด้วยชื่อ
เนี้ยเคยได้ยินไหมคะ ตอนที่ไม่ได้ตีหัวตีใช่ไหมคะ
ใช่ก่อนเกิดเหตุนะคะ
แกไม่พูดอะค่ะแกไม่พูด

ค่ะแกไม่เคยพูดถึงคนนี้เลยอะค่ะ

ไม่ค่ะอายุสามสิบปีเห็น เต้าเวียบอกอายุสามสิบปีอะค่ะ
แล้วเราได้ถามไหมคะว่าตกลงสองคนนี้เนี่ย
เป็นเพื่อนรู้จักหรือยังไงยังไงกันตอนที่ทำงานด้วยกันคะ
หรือว่าเคยทะเลาะกันหมางใจกัน
อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ก็เลยไม่ได้สอบถามอะไรมากเพราะว่าตกใจที่แฟนถูกทีอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้สักถามอะไรมากพอดีติดต่อยากด้วยค่ะ
ค่ะ อืมคุณ ติดต่อยาก

เราไม่แน่ใจว่ามีใครเห็นอีกบ้างเลยใช่ไหมคะ

ก็มีคนนานนะคะรู้แต่ว่าไม่รู้ว่าคนไหนเห็นบ้าง
เท่าแก่เนี่ยรู้จากคนงานหรือเท่าแก่เห็นเลยคะ
เท่าแก่ถาวรนี้แกวันที่แกโทรมาบอก
แกบอกว่าแกไม่อยู่ในเหตุการณ์แกจะอยู่ข้างนอก
แต่แกไม่ได้รู้แต่พอเหตุเกิด
แกก็มาดูเพราะว่าแกอยู่ด้านข้างนอก

คนที่ชื่ออรุณโลศเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จ

อืมอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแกตีแล้ว
เพื่อนก็เห็นว่าแกโดนตี
อรุณโรธตีแกอ่าแล้วก็อ่าถามว่าอยู่ไหม
เขาบอกว่าตอนนี้แกไม่รู้ไปไหนแล้ว
แล้วคนที่ชื่อลุนโลดนี่ตอนนี้ตอนนี้ค่ะอย่างนี้ตอนนี้ผ่านมาจนถึงตอนนี้
เขายังทำงานอยู่กับเท่าแก่คนเดิมไหมคะ
วันก่อนพี่โทรไปพี่โทรไปประมาณสิบสิบวันหรือสิบห้าวันเนี่ย
ว่าถามเท่าแก่เท่าแก่เขาของเขาชื่อโอมนะคะ
ถามว่าอรุณโรธนี่ทำงานอยู่กับเท่าแก่อีกไหม

แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า

เพราะโทรติดต่อเต้าแก่เขาก็ไม่รับสายค่ะ
จะถามว่าอรุณโรธนี้ยังทำงานอยู่กับเต้าแก่อีกไหม
อยากทราบอย่างนั้นแต่ก็โทรไปโทรไปแล้วเท่าแก่ก็ไม่รับสายอะค่ะ
ทีนี้คุณคุณประภัยได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักไหนคะ
อันนี้พี่สาวไปแจ้งไว้ค่ะพี่สาวของแฟนนะคะ

โรงพักม่วงงามอะค่ะ ที่ สงขลา โรงพักม่วง งามอยู่จ้ะ

ตอนไปแจ้งพี่สาวเป็นคนไปแจ้งใช่ไหมคะ

ได้ใบอะไรกลับมาจากโรงพักไหมคะ

พี่สาวไปแจ้งแต่พี่สาวไม่ได้ใบอะไรกลับมาเลยอะค่ะ
แล้วเวลาเราตามเนี่ยเราตามจากตำรวจเนี่ยเราเราโทรไปเบอร์ของตำรวจที่เขาให้ไว้เหรอคะ ค่ะ
ใช่ค่ะพี่จะโทรไปที่ตำรวจที่รับเรื่องค่ะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจที่รับเรื่องเอาไว้เนี่ยนะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
เขาบอกว่าคดีถึงไหนแล้วคะ
ตอนแรกที่โทรไปก็บอกว่าเออให้เรามาคุยกับคนคู่กรณี

แล้วก็พี่บอกว่าให้นัดคู่กรณีมาคุยกันกัน
แล้วก็ตอนนั้นก็นัดคุยกันที่โรงพยาบาลนะคะ
โดยมีคู่กรณีก็มาพ่อของคนทำ
แล้วก็เต้าแขกของพี่พี่สมพงศ์อะค่ะ
แล้วก็ทางพี่ก็ไปมีพี่สาวพี่สมพงศ์คนที่ไปแจ้งความ
แล้วก็ตัวพี่ก็นั่งคุยกัน

เดี๋ยวจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่เคยได้ใบอะไรมาจากโรงพักนะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าให้ไปตกลงกันใช่ไหมคะ

แล้วก็เท่าที่ล่าสุดที่ที่ถามหาเนี่ยคนที่ชื่ออรุณโลที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ ก็ยังหาตัวเจอแต่ว่าโทรไปไม่รับหรือไม่ติดนะ

ใช่โทรไปไหมคะโทรหาเขาไหมคะ
พี่โทรไปหนึ่งครั้งวันที่เก้าวันที่เก้ามิถุนาที่ผ่านมาค่ะ

โทรติดแต่เขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์จ่าย
เขาขอเข้าตารางเขาบอกว่าขอขอมอบตัว
แต่ถึงขนาดนี้แล้วเขายังตำรวจยังไม่จับเขาเลยอะค่ะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ประเด็นนี้แหละ
เดี๋ยวให้ทนายเจมส์ช่วยดิฉันถามว่าตกลงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพราะตัวไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็ตกลงกันยังไม่ได้
แล้วสรุปคือผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายเอายังไงต่อ
จะได้คุยกับท่านภูมิกับของสพ ม่วงงามนะคะที่จังหวัดสงขลาเดี๋ยวขอมาทนายเจมส์ก่อน
เมื่อสักครู่นี้ที่ไล่เรียงกันดูมาเนี่ยนะคะคือว่าเขาบาดเจ็บแน่ล่ะนะคะ
แล้วก็เรียนอาจจะแยกไม่ค่อยออก
คือเดี๋ยวนะในกรณีที่ผู้ก่อเหตุ ยอมรับ แต่ไม่มีเงินจ่าย ครับ ครับ

แล้วก็บอกเดี๋ยวขอยอมเข้าคุกอันนี้มันจบได้เลยไหมสมมุติ

คือในส่วนของคดีอาญาที่สารพิพากษาว่าคุณรับสารภาพใช่ไหม
แล้วก็ศาลก็จะพิพากษาให้คุณจำคุกแล้วก็จ่ายค่าปรับ
นะครับค่าปรับซึ่งคดีตามมาตราตามมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับค่าปรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท
ถ้าไม่จ่ายค่าปรับก็จะต้องเอาโทษค่าปรับเนี่ยไปบวกในโทษจำคุก
อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนในความเสียหายทางด้านละเมิดเนี่ยเขาก็ต้องชดใช้ ค่ะ
มันมีไหมที่แบบขมวดทุกอย่างไว้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเป็นตัวเงิน
แต่ยอมให้แบบเปลี่ยนเป็นเวลาจำคุกทั้งหมดเลยแล้วจบ

คำพิพากษาในส่วนของแพ่งก็ยังอยู่ บวกไปสิบปีครับ
ก็คือจะต้องไปไล่เลียงตามเวลาที่มีตามอายุความใช่ไหมคะ
คือไม่ได้แปลว่าคนที่ก่อเหตุสมมุติถ้าเขาสารภาพแล้วไม่มีเงินจ่าย
แปลว่าจบยอมเข้าคุกหรือว่ารับโทษลักษณะอื่น

ทนายเจมส์เดี๋ยวขอแวะไปที่ภูมิกับแป๊บนึงค่ะ

เราจะคุยกับภูมิกับสถานีตำรวจภูทรม่วงงามนะคะ

ตอนนี้เนี่ยคดีนี้ถึงไหนแล้วคะท่าน
เรียนแบบนี้นะครับคดีนี้เป็นเป็นคดีทำร้ายร่างกายนะครับจริงๆต้องต้องแยกแยกเป็นสองประเด็นประเด็นประเด็นแรกก็คือทำร้ายร่างกาย ประเด็นที่สองก็คือผู้เสียหายนะครับต้องการตกลงค่าเสียหายทางแพ่งนะครับ นะครับจริงๆแล้วที่ ค่ะค่ะค่ะ
ที่มีปัญหาก็คือ นะผู้เสียหายเขาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อพนักงานสอบสวนได้นะครับ

ผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ ก็โทรศัพท์มามาสอบถาม
ความคืบหน้าจากจากภูมิกับ
จึงตรงกับข้อ

อาญาแล้วก็จะประสานโดยเฉพาะ คดีแพ่งนะครับก็พยายามที่จะให้ผู้เสียหายเขาได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ

ภูมิกับคะดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน
ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจรอใบชนะสูตร
แล้วก็รอสอบผู้เสียหายคือตัวคุณสมพงศ์ใช่ไหมคะ

คือครอบครัวผู้เสียหายต้องเอาไปให้ตำรวจที่โรงพัก
หรือว่าตำรวจติดต่อขอจากโรงพยาบาลหรือต้องทำยังไงคะ
นะครับแล้วตำรวจก็จะไปรับเองครับ อ๋อค่ะและเรื่องของการสอบปากค
สอบปากคำเนี่ยปกติเอาอย่างเงี้ย
คืออันนี้สพเนี่ยนะคะอยู่ในสงขลาแต่ว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยอยู่ตรัง
คือผู้เสียหายต้องมาหาที่โรงพักหรือว่า
เอากรณีปกติก่อนค่ะหรือว่าตำรวจไปหาเขาที่บ้านคะ

กรณีนี้ถ้าผู้เสียหายเดินทางมาที่ม่วงงามได้
นะครับก็พนักงานสอบสวนก็จะสอบที่มอบงาน
แต่ถ้าผู้เสียหายไม่สามารถเดินทางมาได้ ไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับ
อยู่ที่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะส่งประเด็นไปสอบส่วนผู้เสียหายที่ตรังได้ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เท่าที่เราฟังจากภรรยาเขาเมื่อสักครู่นี้นะคะทนายเจมส์
คือว่าดูแล้วตัวคุณสมพงศ์ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
คืออาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลได้ตรงหรือมากหรือละเอียด
แล้ว แล้วมันจะยังไงต่อคะภูมิกับ
ต้องต้องเรียกมาสอบปากคำนิดหนึ่งนะครับคุณโดยเฉพาะคุณสมพงษ์นะครับผู้เสียหาย แต่แต่คุณสมพงษ์พูดค่อนข้างลำบากนะคะเราอาจจะจำเรื่องราวลำบากด้วยซ้ำไป
ค่ะค่ะ ไม่เป็นก็เอาเท่าที่ได้ก่อนเพราะมีพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอยู่ครับ แล้ว
แล้วคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจได้ไปไล่สอบยังคะ
ตอนนี้ไล่สอบนะครับได้มา ตอนนี้ สองปากนะครับ ก็ไม่มีปัญหาถ้าพยานพยานตรงนี้ พยาน ค่ะท่านพยานสองปากมีใครบ้างคะ
ไม่ไม่มีครับไม่มีอ่า

คนคนในบ้านคุณไม่เยอะนะครับ อ่า

ตรงนี้ที่ไซส์งานตรงนี้

ผู้ผู้กระทำความผิดนะครับ

ผู้ที่ทำร้ายก็ได้ทำร้าย ผู้เสียหายไปนะครับ

ยังเลยครับเพราะว่าเราทราบแล้วตัวผู้กระทำความผิดอย่างเดียวก็เวลาจะเรียกเรียกมา
เขาอยู่เป็นหลักแหล่งไหมคะท่าน
ที่ทราบคืออยู่เป็นหลักแหล่งครับอ่า
เอ๊ะแล้วอันนี้เรียนขอถามวิธีปฏิบัตินะคะ
คือ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วตำรวจรู้แล้วเนี่ยนะคะ
คือมันต้องผ่านขั้นตอนไหนก่อนที่จะ เรียกผู้ก่อเหตุมาสอบ
หรือตำรวจไปสอบผู้ก่อเหตุหรือตำรวจไปเอาตัวผู้ก่อเหตุมาคุมตัวไว้
เพื่อจะสอบไม่งั้นเดี๋ยวเขาหนีคืออะไรแบบนี้
ที่เกี่ยวกับผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะมันต้องอยู่ขั้นตอนไหนคะ
จริงขั้นตอนเราเราต้องได้พยานหลักฐานพอสมควรว่า
ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ

ถึงจะเรียกเขามาครับตรงตรงนี้ผมว่ามันมันไม่มีปัญหาครับ ค่ะเออ

ครับ อืมตอนนี้ที่ไปดูนะครับไม่มีครับ ตำรวจไปดูเหตุการณ์วันไหนคะท่าน
คือคือแบบนี้เหตุมันเกิดวันที่สิบพฤษภา
ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นทั้งนายจ้างและ

แล้วตำรวจก็เดินทางไปเลยได้สอบพยาน
แล้วไม้หาไม่เจอ
คืออันนี้ไม่ ไม่กลัวผู้ก่อเหตุหนีเหรอคะ?
จริงแล้วถ้ามีพยานหลักฐานก็ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ หนีไป ก็ครับเราก็มีขั้นตอนอยู่แล้วถ้าเขาหนีไปครับ เอาแล้วถ้าเขา หนีอะคะ เรา
โดยตามปกติแล้วเรา เราต้องอายัดตัวไว้ก่อนไหมคะ
เดี๋ยวคนคนละขั้นตอนครับเรื่องอายัดตัวนะครับ
แต่หมายถึงว่าคือพอแจ้งความเสร็จแล้วเดินทางไปแล้วก็ได้สอบพยานก่อนถูกไหม
พยานนี่สอบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เพิ่งสอบใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่ได้เจอตัวผู้เสียเอ่อตัวผู้ก่อเหตุเลยใช่ไหมคะ ยังเลยครับ ผู้เสียหายก็ยังไม่สอบ แล้วตำรวจ
ตำรวจไม่ตามหาตัวตัวผู้ก่อเหตุไว้ก่อนเหรอคะ
คือตอนนี้ตอนนี้คือเรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
อ่าดิฉันหมายถึงตั้งแต่ตอนขั้นตอนที่ท่านบอกว่าหลังแจ้งความ
นะคะท่าน ใช่ แต่ว่าหนึ่ง ที่ที่จะดำเนินการก็คือหนึ่ง
ไม่ชนะสูตรบาดแผลยังไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่าจะเป็น ซาร์หรือว่าธรรมดา

เหรอคะหรือมันใช้เพื่อตั้งข้อหา
การการได้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมันมันไม่
ต้องรอใบชนสูตรถูกไหมคะ

โดยโดยไม่มีใบชนะสูตรบาดแผลนะครับ
มันก็ไม่มีไม่มีพยานหลักฐาน

อืม

ต้องฟ้องเลยถ้าเขารับสาภาพ

ที่เขาถูกทำร้าย

ไปแล้วไม้ไม่เจอนะคะ

ก็จะยังไม่มีการเรียกหรือไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ

ถูกต้องครับเดี๋ยวผมจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดครับ
ผมว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้ครับ
คือคือแบบนี้คุณจอมขวัญนะ ผมรับรองนะรับรองผมทราบละเอียดแล้ว ค่ะค่ะ
เรื่องนี้เร็วที่สุดผมพูดนะเรื่องนี้เร็วที่สุด
ได้ค่ะเรียนเชื่อใจท่านแน่นอนเชื่อใจท่านแน่นอนค่ะภูมิกับ
ถามนิดเดียวตอนที่เขาไปแจ้งความไว้อันนี้ลงเป็นคดียังคะ
หรือว่าลงบันทึกประจำวันคือเขาไม่ได้เอกสารอะไรกลับมาเลยค่ะ

เราเราเรารับรับคำร้องทุกข์ไว้ตั้งแต่วันแรก นะรับคำร้องทุกข์ไว้ตั้งแต่วันแรก
แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ ผู้เสียหายยังไม่มาขอสำเนาประจำวันไว้ไปเท่านั้นเองครับ ค่ะ
คำว่าสำเนาประจำวันแปลว่าเป็นเป็นคดียังคะหรือว่าเป็นบันทึกประจำวันเฉยๆคะท่านคะ
เป็นเป็นคดีเรารับคำร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยครับตั้งแต่วันแรกเลย
คำร้องทุกข์ เท่ากับ ว่ามีเลขคดีแล้วใช่ไหมคะ เป็น เล่ม
คือแบบนี้นะ เลข คดีกับคำร้องทุกข์นะครับมันคนคนละเรื่องกัน
ตอนนี้พนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์ไว้เรียบร้อย
ค่ะ แล้วต้องต้องไปลงเป็นคดีใหม่ไหมคะ
ถึงถึงถึงหูถึงตาท่านแล้วดิฉันสบายใจแล้วนะคะ
ยังไงขอบคุณผู้กำกับตอนนี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ
ตั้งข้อสังเกตอะไรก่อนไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ใช้ระยะเวลากี่วันโดยปกติเพราะนี่ปาเข้าไปเดือนกว่าแล้วเนาะ
แหมไม่สะกิดพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณประภัยนะคะขอไม่ไม่ติดต่อสายกลับเพราะว่าเหลือเวลากระชับ

เมื่อสักครู่นี้ที่คุณประภัยบอกแล้วก็ภูมิกับบอกทนายเจมส์คิดว่ามัน

ขาดเยอะพอสมควรครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรท่านรับปากว่าท่านจะดำเนินคดี
เร่งรัดคดีให้แล้วนะครับ ในส่วนของคดีเนี่ยผมเตือนเป็นความรู้แล้วกันนะครับ อ่า
ว่าเวลาที่เราไปแจ้งความ นะฮะดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
มันมีสองส่วนคือคุณจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
หรือแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาให้ชัด นะครับ
อย่าพูดกั๊กพอพูดกั๊กปั๊บเนี่ยตำรวจเขาไม่ดำเนินคดีต่อ

ไม่กักหรอกแต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันต้องต้องพูดยังไงอะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดมีความประสงค์จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะจะต้องเน้นคำนี้เลยครับไว้ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะ
บันทึกไว้ตรงส่วนท้าย นะครับ ค่ะ

มอบคดีไว้ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จำไม่ได้บอกแค่นี้ได้ไหมดำเนินคดีนะคะ

ซึ่งดิฉันต้องได้อะไรกลับบ้านถ้าสมมุติเราเราเป็น เจ้าทุกข์แล้วเราไป คือ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้สำเนาบันทึกประจำวันฉบับนี้แหละ
พร้อมกับเบอร์โทรของพนักงานสอบสวนก็จะปั๊มตามาเลย นะครับ
ถ้าเขาไม่เขียนเบอร์โทรให้ก็ขอเขานะครับเผื่อจะได้เป็นข้อมูลถามเขาได้ว่า
คดีไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดบางคดีเนี่ย
ผู้เสียหายสามารถให้การได้เขาจะออกเลขคดีเลย
เลขคดีก็อยู่จะอยู่ใต้ วันเวลา มันจะอยู่ตรงขวามือซ้ายมือซ้ายมือของเรานะครับ

ถูกครับเลขคดีทับหกหนึ่งทับหกสองอะไรก็ว่าไป

คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะรู้ว่ามันเป็นคดีแล้วคือมันมีเลขคดี
ถูกครับอันนี้คือเขาอันนี้เขารับแน่นอน ดำเนินการแน่นอน อ่า แต่
แต่ถ้าสมมุติแบบขึ้นไปแล้วเราไม่ได้พูดอะไรแล้วตำรวจบอกอ๋อไม่ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรอันนี้ได้แล้ว

อันนี้ก็อาจจะช้านิดนึง นะครับเพราะยังไม่ได้ออกเลขคดีไงคดีก็ยังไม่เดิน
คือถ้าสมมุติสิ่งที่เราจะชัวร์แล้วว่าที่เราแจ้งความมันเป็นคดีแล้วตำรวจท่านจะตามให้เนี่ยคือเป็นเลขคดี
หนึ่งต้องสอบคำให้การผู้เสียหาย สอบแล้วก็ออกเลขคดี อ่า อ่
อย่างอันนี้ยังไม่ได้สอบคุณสมพงศ์ก็แปลว่ายังทำคดีไม่ได้
มีพยานส่วนอื่นไง อ๋อ เขามีพยานอีกสองปากเมื่อกี้เขาบอกสอบได้สองปากใช่ไหมครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นคดีได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องสอบคุณสมพงศ์ใช่ไหมคะ

ไหนหายไปอีกที่ทำไมเจ้าทุกข์เขารู้สึกว่าเขา
ผมมองอย่างนี้คือในลักษณะของการที่แจ้งความเป็นคดีเนี่ยนะครับ
เพื่อจะขอใบชันสูตรมาส่งที่โรงพักนะครับหรือว่า แจ้งที่โรงพักเสร็จแล้วนะครับลงพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะให้มอบหมายให้ใครไม่รู้ไปรับแทน นะครับเอามาประกอบสำนวนคดีเพื่อวินิจฉัยว่าคดีเนี้ยบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัส
หรือความเห็นของแพทย์วินิจฉัยว่าสามารถถึงแก่ความตายได้
ผู้ ผู้ที่เป็นผู้เสียหายต้องทำเองไหม
ไม่จำเป็นก็คือถือแต่ใบส่งตัวไป ถือใบส่งตัวไปอย่างเดียวไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจเขาจะไปรับใบ ฉบับนี้เองเอกสารฉบับนี้เอง
แต่ปัญหาคือ การติดตามใบเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของผู้เสียหาย
ใบชันสูตรเนี่ยมัน เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเขา ค่ะ
ปกตินานไหมคะใบชนสูตรกว่าจะได้อะเป็นเดือนอย่างนี้ไหม
โดยทั่วไปไม่น่าจะถึงนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเห็นนะอาจจะมีผิดพลาดบ้าง
สูตรไม่ได้ต้องรอให้ผู้ผู้บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
คือได้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ถูกครับ
ผู้ที่เป็นผู้เสียหายก็ไม่ต้องทำเองถูกไหมฮะ

ยังไงพนักงานสอบสวนท่านจะทำให้อยู่แล้ว

อะแล้วรอยต่อมันเดี๋ยวอะเดี๋ยวฉันติดใจตรงนี้
ตกลงแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุคือเจ้าตัวดูก็ไม่ได้หนีนะคะ
แต่คำถามคือว่าเนี่ยถ้าดูจากลำดับความทั้งหมด
แล้วมันกินเวลาเป็นเดือนสมมุติถ้าจะหนีหนีได้แล้วนะ
เราต้องรอลำดับให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเอาตัวผู้ก่อเหตุมาเหรอ
หรือสามารถ ไปเอาตัว มาได้ เอามาสอบก่อน ไม่จำเป็นนะคือ จริงๆ
จริงคืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะว่า
เขาต้องรวบรวมพยานหลักฐานพอสมควรก่อนนะครับ
ไปแจ้งข้อเก่าหาเขาเนี่ยก็คือมีหมายเรียกไป

อันนี้คือขั้นตอนแล้วก็จะให้ปากคำไหม

หรือจะให้การปฏิเสธแล้วก็จะไม่ให้การในชั้นศาลก็ว่ากันไป แต่
แต่การแจ้งข้อเก่าหานี่มันต้องได้ใบชนสูตรใช่ไหมคะ
ว่าคนที่เสียหายเขาบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน

เบื้องต้นเนี่ยได้ใบชนสูตรมาใช่ไหมครับ
ถ้าผลของการชันสูตรนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป
ก็สามารถที่จะเรียกมาให้รับทราบข้อหาเพิ่มเติมได้
เอางี้เอาคดีนี้ทิ้งไปก่อนเรียนถามทั่วไป
คือโดยปกติมันจะไม่ได้กินเวลาเป็นเดือนใช่ไหม
ไม่ครับ ปกติเขาจะฟันแทงมาเลย
ใช้ระยะเวลาในการรักษาเกินกว่า ยี่สิบ วัน
หรือไม่เกิน ยี่สิบ วัน เขาจะแทงมาเลยฮะ อ่า
คือที่ถามแบบนี้คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นในทุกคดีเนี่ย

รอว่าส่งใบนี้มาตั้งข้อกล่าวหาอะไร
ค่อยเรียกผู้ก่อเหตุเพราะผู้ก่อเหตุบางคนเขาไม่ได้อยู่รอเรียก

แล้ว ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่างสมมติ ถูกครับ
ถ้าคุณประภัยดูอยู่นะคะทนายเจมส์เราคือคุณประภัยก็ยังไง

คนที่เห็นเหตุการณ์คือหนึ่งเอานายจ้างมายืนยัน
นะว่าลูกน้องคุณมีกี่คน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุมันมีกี่คน
แล้วใครเห็นเหตุการณ์บ้างพอสอดคล้องกัน
ให้การสอดคล้องมาในกรในขออยู่เอาในกรในขอมาให้การ

พอเชื่อมโยงกันปุ๊บ ไปที่เกิดเหตุไปถ่ายภาพไปทำแผนที่ประกอบ
นะครับไปทำแผนที่ประกอบที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็มีการถ่ายพงถ่ายภาพมาของกลางที่เป็นอาวุธไม่ได้ อืม

ไม่เป็นไรไม่มีผลไม่ไม่มีผลมากเท่าไหร่ นะครับ อ่า
เนื่องจากอย่างนี้คือในใบชันสูตรเนี่ยเขาจะอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยว่า
โดนของแข็งบริเวณหัวเพราะฉะนั้นของแข็ง
เจ้าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ได้หนีนะ

แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายพูดง่ายเขาไม่มีเงินจ่าย
เขายอมเข้าคุกเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หนีแน่ล่ะ
ดูทรงแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่ยาก
ไม่ได้ยากครับแล้วแถมคุณประภัยโทรไป
เขาก็ยังคุยปกติ ถูกไหมครับ อ่า

คือจริงพี่สาวเป็นคนไปแจ้งให้นะคะพี่สาวผู้บาด
เพราะฉะนั้นทั้งพี่สาวและคุณประภัยยังไม่ต้องทำอะไร

คือในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเนี่ย
เมื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
สิ่งหนึ่งเลยที่โดยปกติทั่วไปที่พนักงานสอบสวนทั่วประเทศไทยเนี่ยต้องทำคือ
การมอบแบบฟอร์มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น
ให้ผู้เสียหายเนี่ยไปรับค่าทดแทน ในคดีอาญา ที่กรมคุ้มครองสิทธิ์

ใช่แบบฟอร์มตัวนี้มันจะเป็นแบบฟอร์มที่ต้องไปยื่นที่กรมคุ้มครองสิทธิ

คือถ้าสมมุติคุณประภัยหรือว่าพี่สาวของของคุณสมพงษ์เนี่ยนะคะจะทำเนี่ย
ไม่ต้องตามคดีภูมิกับรู้แล้วเรียนว่าง่ายเร็วด้วย
สิ่งที่จะทำคือขอแบบฟอร์มตำรวจ

เป็นแบบฟอร์มค่าเสียหายค่าทดแทนให้แก่ผู้เสียหายในคดีอาญา
ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นตัวเงินที่อาจจะมาเยียวยาได้ในเบื้องต้น
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยไปติดต่อที่เขาเรียก เอ่อเป็น
เขาเรียกอะไรพมครับจังหวัด
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัด
เขาเรียกพมจังหวัดนะฮะไปไปติดต่อที่นั่นเพื่อขอให้เขาเข้ามาดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ก่อน

อ่าก็คือเรื่องแบบฟอร์มที่ได้จากตำรวจครับ
ไปขอนะคะแล้วก็ในส่วนของพมจังหวัดน่าจะช่วยได้ด้วย ถูกครับ
อันนี้ช่วยปัจจุบันทันด่วนที่ตัวคุณสมพงศ์ส่วนคดีผู้กำกับรับปากแล้วสบายใจ
ครับผม นะคะวันนี้หมดเวลาทนายเจมส์ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่ามีหลายคดีที่บางทีผู้เสียหายก็ไม่ได้มีคนที่แนะนำทางกฎหมายให้ว่าจะทำยังไงต่อนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ